คุณผู้ชมเรื่องไม่น่าเชื่อเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้เสมอเหมือนกันนะคะ
แล้วมันเกิดกับผู้ชายคนนี้ค่ะผู้ชายคนนี้ยืนเสียชีวิตอยู่ท้ายรถ
หลายคนงงเหมือนที่พี่อุ๋ยงงนี่แหละว่าฮะยังไงนะ
อันนี้ท่ามันยังไงเนี่ย เนี่ยทุกคนงงมากว่าเดี๋ยวนะ
คือมันมีผ้าใบคลุมแล้วเขาไปยืนเสียชีวิตยังไงแบบนั้น

ใช่ค่ะตัวเนี่ยยืนติดท้ายรถกระบะคันเก่า
ที่จอดอยู่ริมถนนยานนาวาท้องที่สอนอบางโพงพาง

แขนเนี่ยห้อยล็อกอยู่กับราวประตูลูกกรงเหล็ก

ลอดเข้าไปในช่องราวประตู

ใช่ไหมคะ อ่าแล้วศีรษะกับคอมันอยู่ข้างในอย่างเงี้หรอ

ตัวถึงได้ห้อยออกมาอยู่แบบนั้น
แล้วก็ประสานทีมแพทย์ฉุกเฉินมาชนะสูตร
เบื้องต้นนี่นี่ราวเหล็กแบบนี้ค่ะพี่อุ๋ยเห็นไหม

โอ้โห งงไหมหลายคนงงนะ
ผู้ตายคือนายรัฐพงศ์เกาะภูนอายุ สี่สิบสอง ปีเป็นชาวบุรีรัมย์
เขาเป็นช่างซ่อมรถรับจ้างหากินอยู่กับน้องชายอีกคนนึงนะคะ
เขาใช้รถคันนี้แหละคันที่เขาตายคารถอะ
เป็นจุดรับซ่อมรถเคลื่อนที่สำหรับคนในชุมชนระแวกนี้
แต่สภาพศพมีรอยรัดที่ลำคอด้วยค่ะ
เบื้องต้นนำศพส่งโรงพยาบาลจุฬา

พอสอบสวนดูเมื่อคืนนี้เขาบอกว่าผู้ตายเนี่ย
คลุ้มคลั่งเพราะว่าติดเหล้าค่ะ
น้องชายเลยแจ้งตำรวจให้มาระงับเหตุ

เหมือนขังไว้ในรถกระบะของตัวเองอะค่ะ ครับ

เจอผู้ตายอยู่นอกตัวรถแต่
หัวกับแขนถูกราวล็อกเอาไว้

หลังจากที่เขาคลุ้มคลั่งเพราะว่าติดเหล้าใช่ไหม
น้องชายแจ้งตำรวจมาแล้วก็จับเขาขึ้นไปนั่งบนกระบะ
แต่คงพลาดท่าคือตัวออกมาแล้วแต่แขนกับคอ
มันผิดท่าแล้วมันก็เลยล็อกคาอยู่กับราวเหล็ก
ไอ้ราวเหล็กอันนี้มันก็เลยกดทับลำคอ

แล้วก็เลยทำให้เขาเสียชีวิตค่ะ
เบื้องต้นญาติก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
ก็จะนำศพไปทำพิธีบำเพ็ญกุศลที่จังหวัดบ้านเกิดค่ะ